บอกเลยว่ามีความสุขมากนะที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
แต่ว่ายืนยันไม่ได้ลาออกจากวงการบันเทิงนะคะ

ให้ตายยังไงยังไงก็ยังไม่ทิ้งงานแสดงค่ะ

จะหนีเมืองกรุงมุ่งไปทำไร่ทำสวน
จริงแล้วเนี่ยพี่ชาคริตก็ plan กับภรรยาเอาไว้แล้วค่ะ
ว่าจะทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปเลยก็ละกัน
อย่างล่าสุดค่ะพี่ชาคริสเนี่ยก็คัมแบ็คกลับมารับบทแซ่บค่ะ
ในคลับไฟเดย์ในรอบสิบปีเลยนะ

ซึ่งศรีภรรยาพี่แอนค่ะก็ไฟเขียวผ่านตลอด
ปีสิบปีพอดี
ใช่เพราะว่ายังยังคุยกับเอสอยู่เลยว่า

พี่แอนว่าไงบ้างคะภรรยาตัวจริง
ก็ดีดีครับเพราะจริงแล้วผมว่าทุกคนก็เป็นแฟนละคร
ก็ดีได้กลับมาเล่นแบบว่าดราม่าดราม่า

ตอนนี้หมดฤดูปลูกมังคุดทุเรียนไปแล้ว
ชาคริสก็เตรียมดินเอาไว้ปลูกอย่างอื่นต่อ
ยืนยันว่าพี่นะไม่ใช่เสียนะ

เพราะสีภรรยาพี่แอนจ้า
ฝากขอบคุณทุกคนเลยที่ชื่นชมครอบครัวว่า

ตอนนี้ก็เหลือเหลืออะโวคาโดประปราย

หลายคนชื่นชมว่าแบบน่ารักอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ที่แบบติดตาม
แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาในเพจ

เขาจะเขาจะซ่าได้เฉพาะในบักโพอย่างเดียว

โอ้น่ารักนะคะถ้าออกรายการแล้วเขิน
ไม่เป็นไรติดตามได้ในช่อง ยูทูบ เขาได้นะคะ

พระเอกในดวงใจอยู่นะคุณผู้ชมนะ